เป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้กับช่วงของ

ชะงักไปสักแป๊บนึงเพราะว่าฉันกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ
วันนี้วันพุธนี่คุณ ใช่ฮะ
แจกรางวัล gift card ค่ะกำลังคำนวณอยู่ว่าเอ๊ะวันนี้เราต้องแจกให้คุณผู้ชมไหม
แจกห้าร้อยบาทนะคะ ใช่ฮะห้าร้อยบาทเลยฮะ
เงินในกระเป๋าก็หดนี่เอานี่เลย ใช่

แต่ต้องตอบคำถามมานะจ๊ะ ต้องฟังให้ดีๆเลยนะ
เดี๋ยวคำถามมันอยู่ในข่าวที่พวกเราจะอ่านคำถามไม่ได้ยากเลยวันนี้
มีตัวเลือกให้เลือกด้วยอะ ใช่ จริงเหรอ
เอาเลย ค่ะเอามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับเที่ยงกินฟินเที่ยววันนี้เนี่ย
พาคุณผู้ชมไปดูนี้ก่อนค่ะภาพที่เราก็ไม่ค่อยได้เห็นบ่อย
ภาพนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูค่ะ

อัศจรรย์ที่คุณอริยาบอกคุณอาจจะไม่ได้เห็นกันบ่อย

เพราะนี่คือภาพของพระธาตุกลับหัว
นี่คุณผู้ชมฮะเงาพระธาตุโบราณอายุพันสี่สิบปีกลับหัว
ปรากฏอยู่ในกุฏิวัดป่าศักดิ์คำบ้านหนองหวีหมู่แปด
ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับ
คุณผู้ชมฮะเป็นปรากฏการณ์ที่อัศจรรย์จริง
เมื่อพระธาตุที่สีทองอร่ามจริงที่นี่มีพระธาตุทองอร่ามนะฮะ
เมื่อกระทบแสงแดดแล้วก็มันส่องเข้าไป
ในกุฏิตรงนี้คุณกลายเป็นภาพกลับหัวของพระธาตุ

พระท่านจริงแบบนี้ทองอล่ามแต่ถ้าเราเข้าไปดูในกุฏิ
เอ้าทำไมภาพของพระธาตุปรากฏตรงผนังตรงนี้
เป็นลักษณะกลับหัวนี่เราเห็นให้คุณผู้ชมเห็นเลย

คุณผู้ชมฮะปรากฏการณ์นี้ถ้าเป็นความเชื่อบอกว่าอัศจรรย์จริง
ปรากฏเงาพระธาตุกลับหัวแบบนี้
ถ้าเป็นหลักการตามวิทยาศาสตร์แล้วเขาบอกว่านี่คุณ
เป็นลักษณะของการหักเหของแสง
คุณเคยเรียนวิทยาศาสตร์ตอนเด็กไหม?

จำได้คือพอวัตถุตกกระทบมันจะมีการกลับหัวใช่ไหม
ใช่ฮะกล้องรูเข็มที่ข้างหนึ่งเป็นรูกล้องอีกข้างหนึ่ง
เอาแผ่นกระดาษไขใส่เข้าไปนี่ผนังตรงนี้เหมือนแผ่นกระดาษไข
แล้วถามว่ารูกล้องอยู่ตรงไหนคุณอยู่ตรงประตูกุฏิ

เพราะประตูกุฏินี้มีรูเล็กอยู่ตรงนี้

นี่ พระธาตุของจริง ปรากฏเป็นเงาผ่านทะลุรูเล็ก
และไปฉายอยู่ตรงผนัง
นั่นแหละคือหลักการของกล้องรูเข็ม
ตอนที่เราเรียนวิทยาศาสตร์ตอนเด็ก
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์วิทยาศาสตร์
ที่จะกลายเป็นความอัศจรรย์ของพระธาตุพระธาตุนี้นะครับ
ใครอยากไปสักการะที่วัดป่าศักดิ์คำบ้านหนองหวี
ที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวสาธุ

ใช่ค่ะก็ไปเที่ยวไปสักการะกันได้
แต่ถ้าเกิดว่าใครปวดเมื่อยฟังทางนี้ค่ะ
จะชวนไปแช่ออนเซ็นบ่อน้ำผู้ร้อนให้มันผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
นี่คุณผู้ชมมันช่วยเรื่องผิวด้วยนะ
มันช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด
คุณสืบสกุลบ้านอยู่เชียงใหม่เคยไปหรือยังคะเนี่ย

นี่คือที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเนี่ยบ่อน้ำผู้ร้อนสรรกำแพง
แถวนี้ดังดังเรื่องน้ำผู้ร้อนธรรมชาตินะฮะ
ใช่ค่ะนี่นายอำเภอแม่ออนเนี่ยนะคะนายชะลิดทิพย์คำบอกเลยนะ
เจ้าหน้าที่ไปดูไปดูความพร้อมของบ่อน้ำผู้ร้อน
จะได้สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เขามาใช้บริการ
เพราะว่าที่นี่เขาจะมีบริการหลายอย่างเลย
เห็นไหมเป็นบ่อน้ำผู้ร้อนแล้วไอของมันมา
นี่นี่ไม่ใช่แค่ลงไปแช่อย่างเดียวนี่ทำอะไรคะ

ใช่ค่ะเอาไข่มาต้มกับน้ำผู้ก็ได้เหมือนกัน
แล้วเอาจริงนะพื้นที่ตรงนี้มันรายล้อมด้วยต้นไม้นานาพันธุ์เลย
พอไปมันรู้สึกแบบฟินกลางธรรมชาติ
ถูกต้องและแถวนี้เขาพัฒนาคุณพัฒนาพื้นที่แช่อ่าง
ทำแบบสวยแค่ไปชมวิวไปได้สุขภาพที่ดี
ถูกต้องค่ะเอาไปกระตุ้นการไหลเวียน
ถ้าปวดเมื่อยก็ไปผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้นะคะ
แต่อย่าลงบ่อไปเรื่อยนะคุณ
เขามีจัดบ่อให้ว่าบ่อไหนอุณหภูมิเท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงบ้าง
ค่ะคือพอแช่น้ำร้อนแล้วต้องมาบ่อน้ำเย็นเพื่อกระชับรูขุมขนต่าง
ไปกันได้ที่แม่อ่อนที่สันกำแพงที่เชียงใหม่นะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่ข่าวนี้เป็นคำถามด้วยแล้วมันเป็นความแปลกด้วย
คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อของของกินชนิดนี้เลยด้วยซ้ำ

คือดิฉันเคยได้ยินแต่แหนมปลาแต่อันนี้ปลาแนมนะ
ได้ยินแต่ปลาแหนมบางคนบอกว่าปลาแมนไง
เป็นการ์ตูนสมัยก่อนปลาแมนไม่ใช่คุณนี่ปลาแนน
วิธีการทำแบบไม่หวงสูตรบอกกันแบบนี้เลยนะครับ
นี่ฮะไปที่บ้านหนองสลาวที่ตำบลเขาชายทงอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ

สูตรนี้เนี่ยคุณพี่เพ็ญจันนินแช่มนะครับ
เป็นผู้สืบทอดสูตรอาหารโบราณ
เล่าให้ฟังแล้วก็บอกวิธีเลยนะบอกเคล็ดลับเลยนะ

เป็น พูดซ้ำ

เป็นอาหารว่างโบราณหาทานยากฮะ
รสชาติออกหวานเปรี้ยวมัน
ปรุงด้วยข้าวคั่วมะพร้าวขูดขาวน้ำคา
เทียมดองแบบหัวหอมแดงซอยมะนาวมะกรูดซอย
ปลาหรือว่ากุ้งแห้งป่นน้ำตาลทรายเหยาะไปหน่อย
เกลือใส่ไปหน่อยนำส่วนผสมทั้งหมดเทลงไปในข้าวคั่วคุณ
นี่นวดกันจนเข้ากันโรยหน้าด้วยกระเทียมดองแบบนี้
มันจะมีความหอมของสมุนไพรเนอะ
ใช่เห็นแบบนี้ลักษณะเหมือนอะไรคุณ
เหมือนเมี่ยงคำไหมต้องใส่แบบใบชะพู
หรือบางคนบอกเหมือนข้าวยำภาคใต้หรือเปล่า

นี่ฮะตักปลาแนมใส่ในใบทองหลางหรือว่าใบชะพู
ห่อแล้วกินคล้ายกับเมี่ยงคำเลย
นี่ขายกล่องละยี่สิบบาทสนใจเลย
ใครไม่เคยกินอาหารโบราณตำรับโบราณหายากแบบนี้
โทรไปได้ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด หก หก หก สอง สอง นั่นเองนะครับ
ส่วนที่เมื่อกี้ผมอะไรนะเสียงตกร่องบ่อย

ก็นี่แหละกลายมาเป็นคำถามแหละคุณผู้ชม
มีช้อยให้เลือกด้วยนี่ยังต้องมีช้อยอีกเหรอ
ง่ายขนาดนี้แล้วถามคุณผู้ชมง่ายเลยค่ะ
ว่าปลาแนมเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มหนึ่งขนมสองอาหารว่าง
เมื่อกี้ผมเสียงตกร่องตรงไหน อาหารเลยนะ
คุณผู้ชมตอบมาเลยนะคะตอบมาเลยตอนนี้
อย่าลืมนะใส่แฮชแท็กตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ของคุณผู้ชมด้วย
แฮชแท็กและเบอร์โทรศัพท์มันจะไม่โผล่ขึ้นหน้าจอค่ะ
เราจะได้ติดต่อคุณผู้ชมไปแล้วก็ได้รับรางวัล Central Gift Card นี้นะคะ
ในโอกาสฉลองเซ็นทรัลครบ เจ็ดสิบห้า ปีมูลค่า ห้าร้อย บาทนี้นะ
นี่แหละฮะรับไปเลยแหมมอบให้กันทุกวันฮะ
ไปติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้นะฮะทางเพจไทยรัฐนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวประกาศเย็นนี้เลยแหละท่านจะได้เอาบัตรไปใช้กันสักที